ซึ่งมิลันดากองหน้าลูกครึ่งไทยอเมริกัน

เพื่อต่อยอดสู่ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกกลางปีนี้ครับ
มิลันดาหรือว่าสุชาวดีนินธรรมลง

หลังจากห่างหายไปนานกว่า หก เดือน
นับตั้งแต่เอเชียนเกมสองพันสิบแปดที่อินโดนีเซีย
ซึ่งเธอก็กลับไปศึกษาต่อในชั้นปีสุดท้าย
รวมถึงเล่นให้กับทีมมหาวิทยาลัยเบิร์กลี่

แต่ก็ยังรักษาสภาพร่างกายให้ฟิตสมบูรณ์อยู่เสมอ

ฟุตบอลโลก สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศสกลางปีนี้

ในนัดแรกของไซปลัสครับคืนนี้เวลาห้าทุ่มนะครับ
บอกว่ารายการนี้จะช่วยให้เธอและเพื่อนร่วมทีม
มีประสบการณ์มากขึ้นก่อนไปแข่งขันฟุตบอลโลก

เพื่อพัฒนาตัวเองและเพิ่มความมั่นใจ
นอกจากนี้การที่มีบรรดาสเกาะ

มีโอกาสได้ไปเล่นในหลีกต่างประเทศ
ทั้งในยุโรปนะครับรวมถึงอเมริกา
ก็เป็นการยกระดับทีมชาติไทยให้สูงขึ้นอีกด้วยนะครับ

ทีมชาติไทยจะเจอกับฮังกาลีเวลาห้าทุ่มนะครับตามเวลาในไทย
หลังจากนั้นจะเจอกับเม็กซิโกนะครับวันที่ หนึ่ง มีนาคมเวลา สิบแปด นาฬิกา
และเจอกับอิตาลีวันที่ สี่ มีนาคม สิบแปด นาฬิกาครับ